คุณผู้ชมครับหลังสงกรานต์ต้องวางแผนการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันให้ดีนะครับ
เพราะว่ากระทรวงคมนาคมก็บอกว่ามีรถเดินทางออกไปเดินทางกลับมาช่วงสงกราน
รวมแล้วเจ็ดล้านกว่าคันและขากลับนี่โอ้โหรถติดแน่ๆก็ต้องวางแผนกันด้วยนะครับ
โดยกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมคาดการณ์แบบนี้ว่าปริมาณรถที่ออกจากกรุงเทพไปแล้ว
ในเส้นทางต่างรวมทั้งที่เข้ากลับเข้ากรุงเทพ
ระหว่าง สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้จะมีมากกว่า เจ็ดล้านสองหมื่น คัน

คือขาที่ออกไปเนี่ยประมาณ สามล้านสี่แสนแปดหมื่น คัน แต่ขากลับเข้ามาน่าจะมากกว่าประมาณ สามล้านห้าแสนหกหมื่น คัน
วันที่ สิบสอง วันเดียวรถออกจากกรุงเทพสูงสุด หกแสนสี่หมื่นแปดพัน คัน
แต่ว่าช่วงขากลับเนี่ยโดยเฉพาะวันที่ สิบหก คาดว่าจะมาประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน คัน
ก็เลยขอให้ช่วงขากลับประชาชนวางแผนเดินทางให้ดี
ทั้งเรื่องของรถติดทั้งเรื่องของเส้นทางเลี่ยงและเรื่องของเวลา
เพื่อป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็การจราจรติดขัดด้วย
ย้ำแบบนี้ครับจากทางจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทยยังคงยกเว้นค่าผ่านทางอยู่ช่วงสงกรานต์นะครับ
ยกเว้นค่าผ่านทางนะครับทางพิเศษเฉลิมมหานครทางพิเศษศรีรัฐ
แล้วก็ทางพิเศษอุดรรัฐยามรวมหกสิบด่านอันนี้ผ่านฟรี
รวมทั้งทางพิเศษบุรพาวิถีกับทางพิเศษกาญจนาพิเศษด้วย
นะขึ้นยาวฟรีไปจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนี้
อันนี้ก็เป็นการเรื่องของลดภาระให้กับประชาชน
รวมทั้งลดปัญหาการจราจรติดขัดหน้าด่านรถจะได้ไม่ติดช่วงสงกรานต์นะครับ